เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่เรารายงานไปเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่แล้ว

ใช่ค่ะคือเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกันนะคะ
กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ศาลฎีกาเนี่ยมีการอ่านคำพิพากษา
แล้วก็ฟังทางด้านโฆษกชี้แจงมาทีนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ต้องทำความเข้าใจกันนายเปรมชัยกรณสูตรเนี่ยนะคะ
จำเลยที่หนึ่งในคดีเสือดำเนี่ยหลังจากที่ไปที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิ
นายยงโดดเคลือคนขับรถกับนายธานีทุมมาศนายพรานเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่ามีการลดโทษจำเลยทั้งสามคนคนละแปดเดือน
เพราะว่ามีการยกเลิกความในมาตรา ห้าสิบห้า ของพรบคุ้มครองสัตว์ป่า
ปีสามห้าทีนี้ก็เลยทำให้เป็นคุณกับนายเปรมชัยและพวก
ได้ลดโทษลงคนละแปดเดือน ทีนี้ปรากฏว่ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ
ผลคำพิพากษาวันนี้เนี่ยคือศาลฎีกาเนี่ย
พากษายกฟ้องเฉพาะข้อหาร่วมกันรับไว้ซึ่งซากสัตว์ป่า
มาตราห้าห้าของกฎหมายนี้เนื่องจากว่าอะไรคุณผู้ชม
คือพอมีกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยกฎหมายเก่าก็ถูกยกเลิก
แต่ถามว่าอัตราโทษลดลงไหมไม่ได้ลดลงนะคะ
ดังนั้นอัตราโทษที่สารลงโทษยังจำคุกเท่าเดิม
หมายความว่านายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยยังถูกจำคุกเป็นเวลาสองปีสิบสี่เดือน
ส่วนนายยงโดดเคลือที่เป็นคนขับรถเนี่ยก็ต้องโทษจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือน
และนายธานีทุมมาที่เป็นนายพรานจำเลยที่สี่เนี่ยจำคุกเป็นเวลาสองปียี่สิบเอ็ดเดือน
อันนี้คือล่าสุดที่มีการชี้แจงมานะคะส่วนอีกคนนึงที่เป็นจำเลยที่สาม
ที่เป็นแม่ครัวค่ะนางนาธีเรียมแสนเนี่ยนะคะ พอใจคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
ตั้งแต่ชั้นศาลอุทธรณ์แล้วไม่ได้ยื่นดีกาต่อก็รับโทษหนึ่งปีแปดเดือน
แล้วก็ปรับ สี่หมื่น ให้รอลงอาญานะคะ อันนี้เป็นบทสรุปของคดีเสือดำของนายเปรมชัย
สรุปไม่ได้มีการลดโทษแปดเดือนนะคะ